เหตุการณ์นี้ค่ะก็ยังไม่รู้ตัวคนก่อเหตุนะคะ

เหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชค่ะที่มีผู้หญิงคนนึงเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย
ถูกคนร้ายบุกมายิงเสียชีวิตอยู่ที่พื้นหลังบ้านนะคะ
สามีกลับมาจากทำงานมาเจอศพก็ตกใจร้องไห้รีบแจ้งตำรวจค่ะ
ช่วงหัวค่ำเมื่อวานค่ะนายจุติพรหนูคงหรือจู
เป็นมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ
เลิกงานก็กลับบ้านที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
กลับมาถึงบ้านก็ต้องตกใจแล้วร้องไห้ค่ะเพราะพบศพภรรยา

เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยอยู่ในตลาดเขาแก้ว
เสียชีวิตอยู่ที่พื้นหลังบ้านค่ะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ
ปลูกอยู่กลางสวนผลไม้ศพของนางมันธนาเนี่ยถูกยิงด้วยกระสุนปืนเก้ามมสี่นัด
กระสุนเข้าหน้าอกซ้ายหนึ่งนัดไหล่ขวาหนึ่งนัดสะโพกซ้ายหนึ่งนัด
ทั้งสามจุดคือกระสุนฝังในค่ะส่วนอีกหนึ่งนัดเข้าที่หน้าท้องกระสุนทะลุหลังเลยนะคะ
วันนี้ตำรวจชุดสืบสวนพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่มาเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอเพิ่มอีกสี่ปลอกค่ะครับ
นายจติพรสามีของผู้ตายบอกว่าเขาไปติดต่องานต่างจังหวัด
พอกลับมาถึงบ้านก็พบว่าภรรยาถูกยิงเสียชีวิต
เขาไม่รู้สาเหตุจริงว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะปกติตัวสามีก็บอกว่าเขาก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่นะคะ
มีคนที่ให้การกับตำรวจค่ะเป็นแม่ค้าขนมจีนอยู่ในหมู่บ้านนะคะ
นางรุ่งทิพย์อยู่เจริญอายุห้าสิบ
บอกว่าปกตินางมันทนาจะตื่นเช้ามืดไปเดินออกกำลังกาย
แล้วก็กลับมาดื่มกาแฟก็จะแวะกินขนมจีนที่ร้านของเธอเป็นประจำ
แล้วก็ไปทำงานที่ร้านเสริมสวยตอนสาย
รุ่งทิพย์บอกว่าก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม
วันนี้ไม่เห็นนางมันทนาแวะไปกินขนมจีนที่ร้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนดังขึ้นติดต่อกันหลายนัดช่วงเช้าอะค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจแต่คิดในใจว่าเอ๊ะมันเกิดเหตุร้ายอะไรหรือเปล่า
มารู้ทีหลังว่านางมันทนาถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
บอกว่าก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง

หลังที่เกิดเหตุก็เลี้ยงสุนัขพันธ์บางแก้วเอาไว้

ทีมข่าวลงพื้นที่ยังเห่าเลย
แต่ช่วงจังหวะที่ได้ยินเสียงปืนนะคะ

ก็ไม่ได้ยินเสียงสุนัขเห่าแบบ

จะเข้าถึงบ้านแกน คือส่วนใหญ่กับผู้ใดหายมามันจะไม่โดนกับคนกันเอง ใช่ ใช่ กลางคืนพูดถึงมากก็คืออยู่ข้างนอกบ้านตลอด ใช่ มันยาวนะบุคคลแปลงนะไปมามันยาวนะ หัวรุ้งราวตีห้า
ตีหกตรงนั้นเราได้ยินมาดังไหมมา ไม่เลย ไม่ได้ยินไม่เดียวเลย

ญาติไปรับศพนางมันทนาจากโรงพยาบาลลานสกา
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดราชเจริญวราราม
หรือวัดป่ายางนะคะซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของนางมันทนา
นางมนัสนันจิตเอื้อเฟื้ออายุห้าสิบแปดเป็นพี่สาวของผู้ตายอะค่ะ
บอกว่าน้องสาวเป็นคนไม่มีศัตรูจริงนะคะ
ไม่เคยมีความขัดแย้งกับใครด้วย
แล้วคนร้ายมาก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ยิงตั้งหลายนัด
ยิงผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้ก็เลยต้องฝากความหวังไปที่ตำรวจ
ว่าจะสามารถจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
คือเช้าวันนี้ค่ะตำรวจชุดสืบสวนพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็ลงพื้นที่กันอีกรอบหนึ่งไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มนะคะ

อาจจะเป็นเรื่องชู้สาวปัญหาภายในครอบครัวหรือความขัดแย้งส่วนตัว
สำคัญเลยก็ต้องไปไล่ดูว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงไหนบ้างในพื้นที่ใกล้เคียงอะนะคะแล้วก็ไปไล่ดูว่ามีคนต้องสงสัยผู้ก่อเหตุเป็นใครได้บ้าง